หัวใจของพี่ลูกหมีของเราเป็นสีชมพูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ล่าสุดนะคะเจอพี่ลูกหมีเจ้าตัวก็อัปเดตเรื่องความรักครั้งนี้นะคะว่า

กดดันทั้งคาดหวังกับความรักในครั้งนี้มาก
เพราะหลังจากที่ใช้เวลาศึกษาดูใจกันมาเกือบสองปีแล้ว
ทั้งคู่ก็ตัดสินใจจะใช้ชีวิตร่วมกัน
คือมีการพูดคุยถึงเรื่องการแต่งงานแล้วด้วยนะคะ
และด้วยการที่ทั้งคู่เนี่ยคบกันแบบผู้ใหญ่
ก็เลยเลือกที่จะเปิดใจคุยกันทุกเรื่องเลย
แล้วก็ตกลงกันว่าหากไปต่อไม่ได้เนี่ยนะ
ก็เลือกที่จะจบดีกว่าไม่ฝืนใจกันดีกว่า
เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ต่อไป
ซึ่งลึกแล้วเนี่ยพี่ลูกหมีก็มีความหวังให้กับรักครั้งนี้นะคะ

แล้วก็ยังติดใจอยู่กับความรักในครั้งอดีตด้วยนะคะคุณผู้ชม

จริงความรักก็กำลังเหมือนกับว่า
อยู่ในขั้นตอนของการตกลงกัน
การที่จะแบบจะใช้ชีวิตต่อชีวิตคู่กันในอนาคตไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
อีกสักพักนึงอาจจะต้องแต่งงานกัน
ก็จะมีอีกจุดหนึ่งเล็กน้อยค่ะ
ที่จะต้องคุยกันว่าเราจะรอดหรือไม่รอด

เพราะว่าจากที่เราเคยล้มเหลวในเรื่องของความรักด้วย
แล้วก็ รักครั้งใหม่

ก็ยอมรับว่ากลัวกลัวจริง
เพราะว่าก็สุดท้ายมันก็ไม่มีใครอยากผิดพลาด

ถ้าแก้ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่กันแล้วก็ต้องหยุดต้องจบ
ถ้าไม่ได้จริงก็ต้องหยุดต้องจบนะอัปเดตเรื่องความรักไป

ฝากแฟนละครกันด้วยนะจ๊ะล่าสุดนี่ตัดสินใจรับงานละครเรื่องใหม่แล้วหลังจากที่ไม่ได้เล่นละครมานานเกือบสองปีเต็มคุณผู้ชมการหวนคืนจอในครั้งนี้เนี่ยพี่ลูกหมีดีด้าไม่เบาเลยนะเพราะว่าบทที่ได้รับคือบทอะไรรู้ไหมคะ บทที่ได้คลุกคลีกับหนุ่มๆหรือเรียกง่ายๆว่าบทที่ได้กินเด็กนั่นเองจ้า อืม ก็ห่างไปน่าจะปีสองปีนะคะใช่
โควิดด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะก็มามีเรื่องนี้ก็น่าจะสนุกดีค่ะ
เป็นเจ้าแม่วงการแฟชั่นนะคะแล้วก็ได้มีการแต่งงานด้วย
แล้วก็จะมีแบบกุ๊กกิ๊กกับเด็กน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฟิลก็จะเป็นแบบ กินเด็ก ฟิลกินเด็กค่ะ
แหมดูดีดานะคะพูดถึงกิวเด็ก
เด็กก็มีแบบเสียงหัวโรงหัวเราะเนาะ กับบท มีความสุข
เออนะคะแต่เรื่องความรักจริงก็เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้ว
ตัดสินใจแล้วก็คุยกันก็แล้วกันนะคะ
แต่ว่าเราก็ขอโวยพรให้กับความรักครั้งนี้ของพี่ลูกหมีด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ